คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเป็นกำลังใจให้แล้วกันสำหรับหนุ่มพิการคนนี้คือเขาชอบพวกบ้านโบราณ
ก็เลยทำโมเดลเป็นโมเดลบ้านจำลองบ้านโบราณจำลองเนี่ยขาย
คือตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบจากโควิดเหมือนกันนะคะ
แต่เขาก็ไม่ยอมย่อท้อค่ะผู้ชายคนนี้คือนายพงศกรแซ่อึ้งนะคะ
เป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหวก็ชอบบ้านเก่าไงก็เอามาดัดแปลงเป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อหกสิบสี่นะคะ
เป็นบ้านย่อส่วนบ้านโบราณจำรองช่วงแรกเนี่ยนะ
ใช้กระดาษกับคัตเตอร์ตัดตามแบบที่ร่างไว้แล้วก็ประกอบขึ้นเป็นชิ้นงาน
แต่ช่วงหลังเนี่ยคือมีคนสนับสนุนเพราะว่าถ้าเกิดว่าสนับสนุน
ทำให้มันง่ายขึ้นเขาก็น่าจะทำได้เยอะขึ้น
ก็เลยซื้อเครื่องเลเซอร์ใช้เพิ่มเพิ่มเขาเรียกว่าอะไร
เพิ่มการกำลังการผลิตได้มากยิ่งขึ้น เนี่ยแล้วก็มาเผยแพร่ขายในโลกโซเชียล ครับ อ่าฮะ
สวยมากเลยนะคุณผู้ชมนี่คนมาติดต่อเพียบเลยค่ะ
แต่พอโควิดมาปั๊บเนี่ยยอดจองก็ลดลง แต่ตอนนี้เริ่มมีลูกค้าต่างประเทศติดต่อเข้ามาแล้วนะ ก็เลยมีแนวคิดจะทำส่งออก จะทำโมเดลแบบบ้านโบราณที่ประกอบเองได้เนี่ยราคาจับต้องได้ด้วย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตอนนี้ทำคลิปลง YouTube แล้วนะคะ
สอนวิธีต่อโมเดลแบบบ้าน ซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจเนี่ย
ชมได้นะ ไปที่บ้านเขาได้เลยค่ะที่หมู่สองตำบลดงพระราม
อำเภอเมืองที่ปราจีนบุรีหรือใครบอกว่าโอ๊ยไม่อยากเดินทางไป
อยากดูแบบว่าสะดวกติดต่อแบบสะดวกเข้าไปในเฟซบุ๊ก
โมเดลบ้านจิ๋วหรือว่าเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะ
ศูนย์ เก้า สี่ สาม สาม หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ติดต่อได้เลยนะคะ
เป็นกำลังใจให้กับคนที่ประสบปัญหาโควิดทุกคนให้สู้ๆต่อไปนะคะ